คุณผู้ชมที่ถือบัตรเครดิตอยู่และชอบการท่องเที่ยว
ใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องครับได้รับสิทธิพิเศษในการไปเที่ยว
แบบลึกซึ้งนะครับเป็นการท่องเที่ยว
เรียนรู้เส้นทางตามรอยพ่อของแผ่นดินนะครับ
เยือนถิ่นโครงการหลวงสถานีเกษตรหลวงดอยอินทนนท
ติดตามพร้อมกันกับคุณกมลวันการีพัฒน์
ฝูงแกะน้อยใหญ่ถูกต้อนลงมาจากบนภูเขาสูงที่หน่วยวิจัยย่อยผาตั้งสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับลูกค้าบัตรเครดิตท่องเที่ยวธนาคารกรุงเทพที่ได้เข้าร่วมเดินทางในทริปพิเศษ
สวมบทเป็นเด็กเลี้ยงแกะพร้อมชมความน่ารักของแกะขนปุยอย่างเพลิดเพลินค่ะ
ทริปพิเศษนี้จัดขึ้นเป็นเวลา สาม วัน สอง คืน โดยธนาคารกรุงเทพร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สมาชิกบัตรเครดิตท่องเที่ยวธนาคารกรุงเทพที่มียอดใช้จ่ายสูงต่อเนื่อง
จำนวน ยี่สิบ คู่มาเที่ยวตามรอยในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่

เราก็ต้องการที่จะเสนอสิทธิประโยชน์

โดยการนำเอา เส้นทางใหม่
แล้วก็ข่าวสาร เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ย

นอกจากนี้เนี่ยเราก็ได้ร่วมกับทางตอตอทอ.
ที่จัดให้กับผู้ถือบัตร
เช็คอิน ศูนย์วิจัยประมงบนพื้นที่สูง
ที่นี่จะได้เรียนรู้การเพาะเลี้ยง
และขยายพันธุ์ ปลาเรนโบเช้า และปลาสเตอร์เจียนไม่ใช่กัญชา บ้าน เรา

ส่งเสริมให้ชาวเขาเผ่าต่าง
มีอาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่เหมาะสม
กับภูมิอากาศบนเขาที่หนาวเย็น
และลดการนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ
สถานีต่อไปเยี่ยมชมโรงเพาะก้า

พร้อมเรียนรู้การปลูกผักไฮโดโปนิก

คอนเซ็ปต์สดสะอาดปลอดภัย

ไปร่วมกิจกรรมแข่งขันจัดแต่งจานสลัดสวยงาม

การเข้ามาสัมผัสวิถีชีวิตเกษตรกรรม

เป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ

คือการปลูกดอกกุหลาบบนดอย

ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ทดแทนการปลูกฝิ่นค่ะ
ด้วยสภาพดินและอากาศที่ดีของที่นี่
ทำให้บ้านผาหมอนเป็นแหล่งรวมดอกกุหลาบ
จำหน่ายเป็นไม้เมืองหนาวระดับคุณภาพ
ไร่มะเขือเทศโทมัสลูกดกเต็มต้น
เป็นพืชอีกหนึ่งชนิดที่ชาวบ้านนิยมปลูก
เพราะให้ผลผลิตได้ดีทุกฤดูกาลค่ะ
แวะบ้านน้องลมไปตามหากาแฟต้นแรกของดอยอินทนนท์
และชมการทอผ้าแบบกี่เอวตามวิถีปากากยอ

ที่ได้ขนแกะมาจากโครงการหลวง
ก็รู้สึกดีมากค่ะ และเป็นทริปที่พิเศษมาก
ไปดูโครงการพระราชดำริในหุบเขา
ในที่ต่างที่ท่านไปอย่างยากลำบากจริงอย่างนี้
รู้สึกว่าเราได้รับสิ่งดีมากมาย
แล้วก็ได้แรงบันดาลใจได้แนวคิดดี
จากหลักการทรงงานของพระองค์ท่าน
ก็อยากจะขอขอบคุณด้วยค่ะ
ที่ธนาคารกรุงเทพได้ ชวนเรามาเที่ยวที่นี่
บัตรเครดิตท่องเที่ยวธนาคารกรุงเทพ
บัตรเดียวที่ให้อภิษฎคนไทยเที่ยวคุ้มกว่าใคร

ราคาพิเศษตลอดทั้งปี กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี